ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะชาวบ้านบอกว่าพระรูปนี้เป็นแค่คารวาสยังยากเลยอะ
นี่เป็นถึงพระแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้พฤติกรรมแบบไหนคะ
เมาค่ะเมาแล้วเดินลวนลามลูกเมียชาวบ้านไปทั่วเลยอะ
ชาวสุรินทร์บอกว่าทนไม่ไหวไลฟ์สดให้เห็นพฤติกรรมกันแบบนี้ค่ะ
ใครให้มึงกิน สึกออกมาแล้วก็มาดื่มกินเหมือนพวกกูเนี่ยใส่ชุดลำลองกินกันเฮ้วเฮ้วเฮ้วชนแก้วลง ติ๊กต็อก กัน แล้วมึงไปก่อกวนอะไรเขาเนี่ยท้ายกระบะมึงจะไปจับลูกเมียเขาเมื่อกี้ ยังยังอีกยังอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเพาะแว่นแตกขยับหากูอีก ถามเฉย

นั่งนี่นั่งนี่เดี๋ยวตำรวจมาจะได้ให้ไปโรงพักนั่ง

กูยืนดูกูนั่งดูอยู่เมื่อกี้

ใจได้ นี่ค่ะใช้คำว่ามือปราบมารศาสนาอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ใจเขาได้

ต่อจากหมอปลาเลยให้ฉายาเลยนะคะ
พระถามว่าผมทำผิดอะไรช่วยบอกได้ไหมให้ผมได้เข้าใจ

หนึ่งดื่มสุราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล
สองเดินแตะเนื้อต้องตัวชาวบ้านโดยเฉพาะคนที่เป็นศรีกา
แล้วศรีกาคือลูกเมียชาวบ้าน

นี่แหละค่ะถึงเป็นลูกเมียตัวเองก็ไม่ได้นะครองสมณเพศอยู่แบบนั้นนะคะชาวบ้านก็เลยบอกว่าเออถ้าเกิดยาย
จะอยากจะกินเนี่ยก็สึกมากินให้เป็นกิจจลักษณะเลย นะคะหมายถึงกินเหล้า คือคุณมาสวมเนี่ยเห็นไหม ใส่จีวรแล้วมัน โอ้อยากจะโบกด้วยนะ หมายถึงกินเหล้า ครับ
เขามีการไลฟ์สดขณะที่ยืนโต้เถียงกับพระรูปนี้แหละค่ะ
มีอาการคล้ายกับคนเมายืนไม่ตรงเสียทรงแบบนี้ก็น่าจะเมาแหละดูออกนะคะ
คนถ่ายคลิปอ้างบอกว่าเห็นพระลูกนี้เดินไปจับไม้จับมือลูกเมียชาวบ้าน
แถมยังเมาสุราอีกนะคะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ
พี่คนที่ไลฟ์สดก็เลยบอกว่าถ้าเกิดอยากจะดื่มนะควรจะศึกออกมาเป็นคารวาสก่อน
แล้วตั้งวงดื่มเหล้าชนแก้วก็ไม่มีใครว่าจะถ่ายลงติ๊กต๊อกด้วยก็ไม่มีใครว่านะคะ
แต่พระรูปนี้ก็พยายามที่จะปฏิเสธแล้วเห็นไหมฮะพยายามเดินหนีวงชาวบ้าน

ดึงจีวอนไว้เลย ดึงเลยนะคะดึงจีวอน
แล้วแจ้งตำรวจมาตรวจสอบในย่ามีอะไรก็
แก๊งขวดกระทบกัน
นี่ค่ะพอชาวบ้านขอดูรู้ไหมคะในนั้นมีอะไร

พระรูปนี้บอกว่าอ๋อมีคนซื้อให้ก็เลยรับไว้

มีคนถวายซื้อให้ก็เลยรับไว้

ทีนี้ชาวบ้านบอกไม่เชื่อหรอก

เป็นพระมาพูดก็ไม่เชื่อนะคะ
ทีนี้ทำไงล่ะคะก็เลยจับขึ้นรถ

คนที่ถ่ายคลิปชื่อว่าจักรพันธ์ศรีสรยุทธ์

เห็นพระรูปนี้ไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

อ้าว มีประจักษ์พยานด้วย อ๋อ หรือว่าคนที่ถวายคือคนขายนั่นเอง
ถวายแต่รับปัจจัยมาด้วยนะ นี่ไงนี่แหละพฤติกรรมการซื้อค่ะ
นี่คือซื้อใช่ไหมนะคะนี่แหละค่ะทีนี้คุณจักรพันธ์ก็เลยขับรถมา
ตรงนี้จุดเกิดเหตุก็คือบขศอำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เห็นพระรูปนี้แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมลวนลามลวนลามแม่ลูกที่อยู่หลังรถกระบะ
ตนเองก็เลยเกรงว่าเดี๋ยวจะเรื่องบานปลายเพราะตอนนั้นฝ่ายสามีของผู้หญิง
ทำท่าเหมือนจะไปยกพวกมารุมกระทืบพระรูปนี้แล้วนะคะ
ก็เลยตัดสินใจลงไปเคลียร์ให้แต่พระเนี่ยกลับพูดจาข่มขู่บอกว่า
ผมรู้จักตำรวจเกือบทั้งจังหวัดสุรินทร์ ตำรวจรู้จักท่านไหมคะ จ้ะ อื้อฮือ ครับ
จากนั้นก็มีปากเสียงกันรุนแรงตามคลิปเลยนะคะ
ล่าสุดบอกว่าตำรวจไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นพระจริงด้วยนะคะ
เป็นพระจริงด้วยเพราะว่ามีใบสุทธิแล้วก็จับ ไปศึกเรียบร้อยแล้ว ครับ
เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้จะกินสปายจะกินอะไรก็ตามสะดวกเลย
แต่พอไม่ได้สติแล้วอย่าไปลวนลามคนอื่นอีกนะ อันนี้สำคัญ